คุณผู้ชมวันนี้เนี่ยจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพนะคะ

เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศทั้งสามวัดเลย
เขามีพิธีเป็นการย้ายธรณีตามความเชื่อของคนอีสาน
ก่อนจะมาสร้างเป็นเตาเผาเชิงตะกอนเนี่ยค่ะ
นี่บรรยากาศที่วัดราชสามัคคีตำบลอุทัยสวรรค์ที่นากลางของหนองบัวลำพูนะคะ
เป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลผู้เสียชีวิตสิบเก้าศพ
ตั้งแต่ช่วงเช้าเมื่อวานนะคะเห็นผู้เท่าผู้แก่ที่นั่งอยู่นี่ไหมคะ
รวมตัวกันทำพิธีย้ายธรณีตามความเชื่อของพี่น้องชาวอีสาน
บริเวณลานหน้าวัดที่จัดสร้างเชิงตะกอนเชิงตะกอนชั่วคราว สิบ เก้า เตาเนี่ยค่ะ ฮะ
แล้วหลังจากนั้นนะก็มีเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนเลย
ทั้งทางฝ่ายปกครองท้องถิ่น ทหารชาวบ้านจิตอาสา ครับ
คือทุกคนนะคะคุณผู้ชมมาร่วมแรงร่วมใจกันเตรียมสถานที่
จะสร้างเตาเผาศพชั่วคราว
เพราะว่าวันนี้จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เขาก็มีการแบ่งช่อง
แบ่งช่องสำหรับสร้างเชิงตะกอนที่จะใช้อิดมอนประสานในก่อสร้าง
ศพเด็กจะสร้างเชิงตะกอนขนาดความกว้างสักประมาณหนึ่งเมตร

ส่วนศพผู้ใหญ่จะสร้างเชิงตะกอนขนาดความกว้างหนึ่งเมตร

ยาวสองเมตรเราทำภาพเปรียบเทียบ ครับ
ของศพเด็กจะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมจตุรัส
ส่วนของผู้ใหญ่จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ซึ่งแต่ละเชิงตะกอนเนี่ยก็จะมีระยะห่างกัน สาม เมตร

แล้วก็บอกว่าจะทำให้สวยงามเหมือนกันทั้งหมด
ผู้เท่าผู้แก่ในพื้นที่บอกว่าเห็นแล้วใจหายเหมือนกัน
เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาจนอายุแบบจะแปดสิบ
ยังไม่เคยเห็นเชิงตะกอนที่เยอะมากตั้งเรียงกันขนาดนี้ค่ะ
จากที่วัดราชสามัคคีครับไปที่วัดเทพมงคลพิชัยทหาร
ก็เข้าไปยังวัดเพื่อจะไปสร้างเตาเผาเชิงตะกอน
สำหรับใช้ในงานพระราชทานเพลิงศพ
และพวกเขาก็ช่วยกันปรับหน้าดินครับด้วยหินคลุกค่ะ
สร้างเชิงตะกอนสามเตาเผาขนาดกว้างสามเมตรยาวเก้าเมตร

แต่อีกสามร่างเนี่ยทางญาติประสงค์จะรับไป
ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลต่อที่บ้านนะครับ
ก็มีแสลนบังสายตารอบเชิงตะกอนด้วยนะครับ
ขณะที่นะครับวัดศรีอุทัยฮะ
ก็จัดเตรียมสถานที่เพื่อเตรียมพิธี
พระราชทานเพลิงผู้เสียชีวิตทั้งสิบเอ็ดศพ
โดยจิตอาสานะครับนำหินคลุกมาปรับพื้นถนนนะครับ
แล้วก็บริเวณลานพิธีแล้วก็ติดตั้งเตาเผาไฟฟ้า
ไว้ข้างเมนที่นี่จะใช้เตาเผาไฟฟ้านะครับ

จะทำพิธีชาปนกิจด้วยเตาเผาไฟฟ้าเก้าศพนะครับ
ส่วนอีกสองศพนี่เขาขอไปทำพิธีชาปนกิจ
ที่วัดป่าสันติธรรมนะฮะ อืม
สำหรับกำหนดการพิธีพระราชทานเพลิงศพผู้เสียชีวิตทั้งสามวัด
เมื่อกี้ที่เล่าไปทั้งวัดราชสามัคคีวัดเทพมงคลพิชัย
รวมถึงวัดศรีอุทัยเนี่ยนะคะก็จะประกอบพิธีพร้อมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมช่วงเย็นนี้สิบหกนาฬิกาหรือว่าสี่โมงเย็น
กราฟิกที่เราขึ้นหน้าจอวัดเทพมงคลพิชัย
จะมีร่างผู้เสียชีวิตตั้งบำเพ็ญกุศลหกศพ
ส่วนที่วัดศรีอุทัยนะคะก็จะมีสิบเอ็ดศพ
แล้วก็ที่วัดราชสามัคคีเยอะที่สุดเลยคือสิบเก้าศพ
รวมทั้งหมด สามสิบหก ศพนะคะ ซึ่งพิธีเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ สิบโมงเช้าค่ะ
พระสงฆ์สิบรูปเจริญพระพุทธมนต์
หลังจากนั้นก็จะมีการแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน
ก่อนจะมีการถวายพระทหารเพลแล้วช่วงเวลาเที่ยงครึ่ง
พระสงฆ์สิบรูปจะเริ่มสวดมาติกาบังสุกุล
แล้วหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่พิธีพระราชทานเพลิงศพต่อไปนะคะ
ซึ่งวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับต้องใช้คำว่าคณะรัฐมนตรี
ท่านนายกรัฐมนตรีและ คณะรัฐมนตรีจะบินไปร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพด้วยนะครับ อืมใช่อืมครับ ค่ะ